ฟุตบอลไทยครับทิศทางค่อนข้างชัดเจนแล้วครับ
การประชุมตกลงกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
เมื่อวานทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองก็เดินทางไปพร้อมหน้าพร้อมตาเลยครับ
หน้ากากอนามัยมีเจลล้างมือปลอดภัยแน่นอนนะครับ
รวมถึงมีการนั่งกันด้วยระยะห่างที่พอสมควรนะครับ
ที่จะทำได้เพราะว่าคนก็ค่อนข้างจะเยอะแต่มันเป็นอนาคตของฟุตบอลไทยลีกนะครับ
ว่าจะตกลงกันอย่างไร ก็เตะกันเนี่ยนะครับ
เดือนกันยายนนะครับคือขีดเส้นไว้แล้วนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ของโควิดยังไม่ดีขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าจะเลื่อนไปอีกหรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้ตั้งเอาไว้ก่อนคือกันยายนนะครับก็เหลืออีกประมาณสัก สี่ห้า เดือน
แล้วก็ต้องหารือกันนะครับหลังจากออกจากห้องประชุมเนี่ย
ก็คือว่าจะกลับมาเตะกันต่อ จากสี่เกมแรกหรือไม่
จะยกเลิกเลยไหมสี่เกมแรกแล้วเริ่มใหม่
คมกีฬาฟุตบอลนะครับพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็บอกว่า
อยากให้แข่งขันต่อจากสี่เกมแรกแต่ว่าต้องให้สโมสรเนี่ยไป
ลงนามในเอกสารยืนยันว่าจะให้เตะต่อหรือว่าจะให้เริ่มฤดูกาลใหม่โดยให้ทำหนังสือส่งมานะครับในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ครับ
สำหรับสาเหตุที่บางสโมสรนั้นมีแนวคิดที่อยากจะให้เริ่มฤดูการใหม่ตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ
ทำให้ทางสโมสรเตรียมที่จะนำทีมที่อยู่ใน หนึ่งถึงสาม ของตารางคะแนนในเล็กแรกเดือนธันวาคมได้สิทธิ์ไปแข่งขันในฤดูกาลหน้า
และทีมที่ได้แชมป์นะครับเมื่อจบฤดูกาลในเดือนพฤษภาคมจะได้สิทธิ์ไปแข่งขันในปี สองพัน
และยังมีอีกแนวทางก็คือให้สิทธิ์กับทีมอันดับ หนึ่งถึงสี่ ในเล็กแรก โดยอันดับ หนึ่ง และ สอง จะได้เข้ารอบแบ่งกลุ่ม
ส่วนอันดับสามและสี่ที่จะเริ่มนะครับจะไปเริ่มคัดเลือกในรอบที่
สองครับซึ่งแนวคิดนี้ต้องหารือกันอีกครับ
กับทุกฝ่ายเหมือนกันว่าจะเอายังไงครับ ส่วนประเด็นสำคัญที่เหลือนะครับ
สมาคมมีมติร่วมกับสโมสรว่าจะลดค่าตอบแทนบุคลากรของสโมสร
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหนึ่งครับเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในช่วงโควิด สิบเก้า
เพื่อให้สมาคมสามารถแจ้งเรื่องไปให้ทางฟีฟ่ารับรู้หากเกิดกรณีพิพาทระหว่างสโมสรกับบุคลากร
จะได้มีหลักฐานที่สามารถดำเนินงานต่อได้ครับก็เป็นไปตามนโยบายของฟีฟ่าที่ให้สโมสรลดภาระค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ให้มากที่สุด
ขณะที่เงื่อนไขสัญญาของนักฟุตบอลนะครับมอบหมายให้สโมสรดำเนินการจัดการให้ถูกต้องหลังจากมีการปรับโปรแกรมครับ
ส่วนเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ถ่ายเท่าสดยังไม่สามารถตอบได้นะครับว่าเงินสนับสนุนจากผู้ถือลิขสิทธิ์
จะสามารถจ่ายให้แก่สโมสรงวดที่สองในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ได้หรือไม่
ก็มีตัวแทนจากกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเข้ามารับฟังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็จะขออนุมัติเงินเยียวยาโดยจะยื่นเรื่องขอไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทยและกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
เพื่อนำมาให้กับสโมสรนะครับแล้วก็ต้องรอดูความคืบหน้าต่อไป
ขออภัยนะกองทุนต้องเป็นกองทุนกีฬาอาชีพนะครับที่จะอนุมัติเงินให้กับบรรดาสโมสรฟุตบอลอาชีพได้นะครับ